สำหรับคู่ซีคู่นี้พี่มดำคัชภารคุณแจ๊กฟันฉันค่ะ

เขาจะกัดจิกกันตลอดอยู่เป็นเรื่องธรรมดา

ล่าสุดค่ะแจ๊คแฟนฉันถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลกระทันหัน
โดยไม่ได้บอกไม่ได้กล่าวถึงสาเหตุของการป่วยในครั้งนี้
ซึ่งก็มีเพื่อนพี่น้องคนในวงการบันเทิงเข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจเยอะเลยนะ
อย่างลุงรงเองที่สนิทกับพี่แจ๊คก็เข้ามาคอมเมนต์แบบติดฮาบอกว่า
ไหนบอกว่าเก่งไงหลับให้สบายไม่ต้องห่วงเยเปิ้ลเดี๋ยวดูแลให้เออ
ส่วนพี่เอกกี้ก็บอกว่าขอให้หายไวเพราะเธอมีแม่ที่ต้องดูแลนะ
ด้านพี่มดดำที่สนิทกันมากก็ออกมาเผยถึงเหตุผลที่ทำให้หนุ่มแจ๊คต้องเข้าโรงพยาบาลนะคะ
พี่มดดำบอกเอาไว้แบบนี้ค่ะว่าแจ๊คเนี่ยตีรถกลับมาจากกาญจนบุรีไม่หลับไม่นอน
ตีสามมาถ่ายรายการเทปเดียวมันคุ้มไหมถ่ายรายการเสร็จแล้วสรุปน็อกเข้าโรงพยาบาล
ครั้งนี้โคตรซึ้งเลยฉันจะไม่หยุดทำรายการก็เพราะเธอเต็มที่กับรายการขนาดนี้
ขอบคุณแกนะไม่รู้จะขอบคุณยังไงเลยซึ่งพี่มดดำยังบอกอีกนะคะว่า
แจ๊คห้ามทีมงานบอกพี่มดดำด้วยนะก็คือแบบไม่อยากให้เป็นห่วงอะไรแบบ
กับพี่มดดำเนี่ยก็ไปออกอากาศ ก็ไปก็ต้องตีรถกลับมาที่กรทมอีก

แล้วก็ต้องไปถ่ายรายการต่ออีกอะคุณ
จากนั้นก็มีอาการวูบหมดแรงแล้วก็ชาไปครึ่งตัว
ต้องรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลทันที
ซึ่งแพทย์เขาบอกว่าเป็นเพราะว่าพักผ่อนน้อย
โดยจากการสอบถามจากผู้จัดการส่วนตัวของแจ๊คบอกว่าแจ๊คเนี่ยไม่ได้นอนมาสองคืนแล้ว

แต่ว่าหลังจากวูบไปคราวก่อนก็ออกจากโรงพยาบาลกลับมาทำงานต่อแล้ว
ส่วนเหตุผลที่ช่วงนี้งานแน่นมากเพราะว่ามันอัดอั้นมาจากช่วงโควิดนั่นเองนะคะ
แล้วรายการกำลังฮอตไงคชาพาพาไปดูเนี่ยทางไทยรัฐทีวีนะคุณผู้ชมห้ามพลาดเด็ดขาดเลย
พิธีกรทุ่มทุนทุ่มเทขนาดนี้นะจ๊ะเด็ดทุกตอนดีทุกตอนแน่